บ้านท่านฝนตกยังฮะ บ้านท่านฝนตกหรือยังครับ
เพราะว่าวันนี้จริงแล้วเพจของกรุงเทพมหานคร
เขาคาดการณ์เอาไว้แต่ว่ามันมาก่อนนะ
อืมค่ะ ตอนแรกคาดการณ์ไว้จะมาสี่โมงเย็นถึงห้าทุ่ม
จะเป็นฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางใช่ไหมปรากฏว่า
บ่ายสองมาแล้วฮะ รีบ ฮะ บ่ายสองมาแล้วแล้วบอกว่ามีฝนตก มาเร็ว มาก่อน ค่ะ
คือไอ้ส่วนที่เบาก็มีไอ้ส่วนที่หนักแดงก็มีเห็นไหมล่ะฮะนี่แหละครับ
ฝนตกนะครับเขาบอกว่า ปกคลุมพื้นที่กรุงเทพมหานครไม่ต่ำกว่าหกชั่วโมง
กรุงเทพมหานครฝากแจ้งเตือนประชาชนเผื่อเวลาเดินทางกลับบ้านนะจ๊ะนะครับ
ค่ะ บ่ายสองที่ผมบอกไปนะครับบ่ายสองครึ่งประมาณนั้น
กรุงเทพใต้นะครับประเวศพระขนงบางนานะครับ
ฝั่งชั้นในปทุมวันพระนครสาทรจตุจักรลาดพร้าวห้วยขวางดินแดง
ก็เป็นจุดเดิมเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะฮะ
คือล่าสุดเนี่ยฝนขยายตัวไปสามสิบเขตแล้ว
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอนะครับ มันไปถึงลำลูกกาแล้วนะ
มันไปถึงอำเภอเมืองปฐุมธานีแล้วนะแล้วก็หลายอำเภอในจังหวัดสมุทรปราการ
จังหวัดฉะเชิงเทราด้านนู้นฝนก็เคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้อย่างช้าๆ
พื้นที่ติดสมุทรปราการอย่างซอยลาซานถนนศรีนครินทร์ที่ท่วมซ้ำซาก
ตอนนี้ฝนแรงแล้วนะครับ ฝนแรงแล้วครับเช่นเดียวกับฝั่งพัฒนาการที่ฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
อย่างที่เตือนนะครับต้องใช้รถอย่างด้วยความระมัดระวังนะครับ
เพราะว่าอาจจะมีน้ำรอการระบายเป็นจำนวนมากอยู่บนถนนครับ ถ้าดูจากเรดาร์ล่าสุดเนี่ย
ก็จะแจ้งว่าโซนแถวแถวดอนเมืองปทุมธานีนะคะ ตอนนี้ ที่เจอกับกลุ่มฝนอยู่ นะคะฮะนี่ไง
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่จะต้องเดินทางในช่วงเวลานี้ก็ จับตาดูแล้วก็ออกแบบเส้นทางกันหน่อย
วันนี้ สิบสาม นะคะ ก็ถ้าถ้าดูจากคำเตือนก่อนหน้านี้ก็จะถึงวันนี้นะคะ ครับอ่า
ที่จะต้องเจอกับฝนพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวต้องรอดูพยากรณ์รายวันนะคะว่าจะ มีเพิ่มหรือเปล่าปทุมธานี ตอนนี้ก็
จะแดงแดงหน่อย จะหนักหน่อยนะครับ อืม นะคะ อ่านี่แหละ ค่ะช่วงนี้ก็ฝนหนักหน่อยค่ะ
ช่วงเดือนนี้เดือนที่แล้วกับเดือนนี้สิงหากันยาเนี่ยจะหนักหน่อยนะคะ